ลูกสาวคนสวยของพี่พีชทองเจือค่ะ

ไม่ค่อยเห็นน้องแบบมีผลงานในโลดเล่น

หลังจากครอบครัวนะคะได้เปิดใจ
เกี่ยวกับอาการป่วยของลูกสาวในรายการดัง

ค่ะหรือว่าโรคไทรอยด์ต่ำ
ซึ่งทำเอาครอบครัวทุกคนนะคะ
ยอมรับว่าเป็นห่วงแล้วก็เห็นใจลูกสาว

แม้ว่างานในวงการบันเทิงเป็นความฝัน
คือตอนนี้น้องต้องหยุดชะงักงาน

ในฐานะพ่อขอเลือกเรื่องสุขภาพลูกเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ
หมอกำลังดูดูสุขภาพอยู่เท่านั้นครับ
ก็จริงแล้วถ้าเห็นน้องแข็งแรงปกติ
เพียงแต่ว่าเวลาตรวจเนี่ยค่าต่างในร่างกายมัน

ตอนแรกก็มีปัญหาพวกผมร่วงแล้วก็น้ำหนักขึ้น
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาประมาณสิบสี่กิโล
คุณหมอบอกอาการเขาจะเรียกว่าโรคฮาจิโมโต

แล้วก็ค่าเม็ดเลือดขาวก็ต่ำ

สองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ

ซึ่งถ้าวูบแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยมันไม่โอเค

เด็กสิบสี่สิบห้าไม่น่าจะต้องเจอเรื่องแบบนี้เนาะ
แล้วก็ที่สำคัญคือที่บ้านเราเนี่ยไม่ให้ทานยา

เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กอายุน้อยเนี่ย
ไม่ควรจะทานยาไปกดประสาทหรือไปทำอะไร
ควรจะรักษาด้วยวิถีธรรมชาติมากกว่า
เอาแค่โฟกัสเรื่องสุขภาพน้องก่อน

เพราะว่าสมมุติเราคิดว่าหกเดือนต้องหาย

มีย่าให้กำลังใจพี่สาวไงบ้าง ก็จริงๆหนู
ก็จะแบบเอ่อช่วยแบบปลอบใจพี่เขาอะไรอย่างงี้บ้างค่ะถ้าเกิดว่าพี่เขาแบบเครียดอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบไปไปทำขนมดีกว่า ใช่ก็เหมือนชวนพี่ไปทำขนมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่เขาเขาก็แบบเริ่มคิดแล้วว่า
แบบ เอ้ยหรือว่าไปเป็นหมอดีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะพี่
เขาก็แบบเริ่มคิดแบบกว้างขึ้น เดี๋ยวนิดนึงนะคะ

ภาษณ์คู่กับพี่พีชนี่คือน้องมีย่านะ
ส่วนคนที่ป่วยเนี่ยคือน้องเซย่านะคะ

แต่ย่าลูกสาวคนโตนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ